สวัสดีครับ ติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ

รอบคัดเลือกระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับ

ร้องขอสื่อมวลชนหยุดทำข่าวการฝึกซ้อมชั่วคราวครับ
สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้รับการประสาน
ทีมงานผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ว่าวันนี้นะครับจะเริ่มซ้อมอย่างเข้มข้นและลงลึกในรายละเอียด

ส่วนการฝึกซ้อมในวันต่อไปจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
ด้านเอกณิตปัญญาตัวลูกวัย สิบเก้า ปีที่เข้ามาแคมป์

ยืนยันว่าไม่กดดันที่ถูกเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก
แม้ว่าจะถูกตั้งความหวังหลังระเบิดฟอร์มในไทยลีกซีซั่นนี้
ด้วยการทำไป แปด ประตูกับ สี่ แอสซิส
ก็ดีใจครับที่มีชื่อมาในทีมครับ

ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับไม่ผม

อยากติดหนึ่งในยี่สามครับ
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม จี นัดแรกนะครับ
ทีมชาติไทยเปิดสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที